ลูกชายอายุสามสิบหกปีทำร้ายพ่อตัวเอง
เสียชีวิตคาบ้านพักแล้วก็หนีไปนะคะ
คือเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เขากำลังจะมารับตัวผู้ชายคนนี้
ซึ่งป่วยจิตเวทจะไปรักษาพอดีค่ะ
แต่ไม่ทันก่อเหตุซะก่อนเกิดความสูญเสียซะก่อนค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองบุรีรำค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปตรวจสอบนะคะมีคนทำร้ายถูกทำร้ายเสียชีวิต
ที่บ้านพักตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำบ้านนี้แหละค่ะ
หน้าบ้านพบศพของในหมื่นเมคาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนอนคว่ำหน้า
ชนสูตรเบื้องต้นกกหูสองข้างเนี่ยมีร่องรอยถูกทำร้าย
มีเลือดออกทางหูกับทางปากนะคะ
คนก่อเหตุก็คือลูกชายค่ะ
ชื่อว่าในตานอายุสามสิบหกปี

บ้านยางบอกว่าในตานป่วยจิตเวทมานาน
เคยไปรับยาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลายครั้ง

บอกว่าอยากฉีดมากกว่ากิน

เจ้าหน้าที่ก็บอกงั้นกลับไปเดี๋ยวเอารถไปรับที่บ้าน
เนี่ยค่ะยังไม่ทันจะมาเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขากำลังจะมารับตัวไปรักษาไม่เจอในตาน
แต่มาเจอศพของในหมื่นพ่อในตานเสียชีวิตซะก่อนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยนะคะมีลูกอยู่ห้าคน

มีในตานี่แหละที่อยู่ด้วยกันแต่อยู่คนละบ้านแต่หลังติดกัน
แล้วในตานเนี่ยเสพยาบ้าจนหลอนถึงได้พบว่าป่วยจิตเวชด้วย

ก็เคยไปแจ้งหลายครั้งว่าเขาลำบากมากเลยคืออยู่ด้วยความกลัวค่ะ
รู้ว่าลูกแบบจิตเวทด้วยติดยาด้วยกลัวว่าจะถูกทำร้าย
แล้วสุดท้ายวันนั้นมันก็มาถึงจริงนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกจับได้แล้วนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวในตานได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะควบคุมตัวได้แล้วส่วนศพของในหมื่นเนี่ย
ตำรวจก็จะส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบุรีรำ
และให้ญาติมารับร่างมาบำเพ็ญกุศลค่ะ
ไม่ทันค่ะเสียชีวิตก่อนค่ะ